ไปดูกันต่อที่จังหวัดบุรีรำนะฮะ
เกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุก็เรียนมสองอะครับ
ที่มีการตั้งท้องได้สองเดือนสุดท้ายเนี่ยก็
มีคนไปถามพ่อเลี้ยงว่าทำหรือเปล่า
เขาบอกว่าตอนที่มีการกระทำการข่มขืนเนี่ย

เพราะตอนนั้นองค์เทพที่อยู่ในร่างเขาเป็นคนกระทำ

อันนั้นสิฮะคนก็ยังสงสัยกันอยู่นะเหตุการณ์นี้
เด็กหญิงชั้นมสองเนี่ยนะครับอยู่ในบ้านในพื้นที่ของตำบลสาธอง

ตามข่าวที่มีการนำเสนอไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็ทราบกันแล้วล่ะ
ตั้งท้องสองเดือนผู้ก่อเหตุก็คือพ่อเลี้ยงแหละ
ทุกคนก็เชื่ออย่างนั้นนะฮะแต่ว่าพ่อเลี้ยงก็บอกว่าเอ้ย
ตอนทำผมไม่รู้สึกตัวคนทำเพราะว่าตอนนั้นองค์เทพอยู่ในร่างผม

บอกว่าแม่ของเด็กมีสามีใหม่เพราะว่าสามีเก่าเสียชีวิตไปจากอุบัติเหตุ
ตอนนั้นเด็กคนนี้อายุเพียงสองขวบนะฮะก็อยู่กินกันมา
ตอนนั้นเนี่ยพี่สาวของเด็กผู้หญิงคนนี้ก็มีด้วยนะตอนนั้นก็อายุเด็กกันทั้งคู่นะครับนะฮะ
คือพี่สาวเคยบอกว่าพ่อเนี่ยเคยห้ามเธอไม่ให้มีแฟนไม่ให้ไปคบเพื่อนชายเพราะหึงหวง

กินเหล้าบ่สูบบุหรี่ แต่ว่าเขามาเลี้ยงดูก็ว่ามันเขาสินั่นซื่อสัตย์ ว่าเขาสิเป็นคนดี ว่า ฟังหลานมาเว้าจัง
ก็ว่า พออีพอห่วงห่วง ไปใส่พอวิกะ
ว่าให้ไปมีแฟนก็ว่าอยากมีมันบอกแปลกๆอยู่ดอก พ่อ
เลี้ยงหวงไปไหนก็ไม่ให้ไปมีแฟนก็ไม่ให้มีนะ
อันนี้คือญาติของพ่อแท้เอาไปถามญาติของพ่อเลี้ยงกันหน่อย
ญาติของในวีเนี่ยชื่อว่านางแก้วนะฮะบอกว่าในวีกับภรรยาอยู่กินกันมาสิบสองปีแล้ว
แต่สองคนนี้ชอบเรื่องดวงมากชอบไปดูหมอชอบเรื่องของการองค์เจ้าเข้าทรงอะไรอย่างนี้นะฮะ
นับถือพญานาคด้วยเพราะเขาบอกว่าที่บ้านเนี่ยมีบ่อน้ำรูปปั้นพญานาคอยู่นะฮะ
แต่ว่าเขาสองคนไม่ค่อยสูงสิงกับใครเลย
ก่อนหน้านี้ในวีเนี่ยเคยมีวีรกรรมมาแล้วครั้งหนึ่งเพราะว่าไปทำไม่ดีไม่ร้ายคือข่มขืนลูกสาวคนโตที่ติดเมียมาเนี่ย
ตอนนั้นอยู่ป๕แต่เด็กไม่ได้บอกใคร
แล้วก็อ้างว่าองค์เทพเข้าสิงแล้วก็ทำอย่างนั้นนะฮะ

เขาว่าองค์เทพองค์เทพมาเขาทรงมาเขาทรงลางกับสิสั้นงกงกงกงคือละมาเนี่ยเขาก็เข้าไปหาลูก ลูกก็ว่าได้ยินเสียงพอเบานี่บ่บ่บ่เป็นเสียงพอว่าเสียงเทพ คันคันคันบ่ให้พ่อนี่พ่อสิตาย ลูกก็เลยยอม ลูกสาวใหญ่ก็ผ่านมา
หลายคนก็คงสงสัยเหมือนกันแล้วคงได้คำตอบแล้วว่าทำไมเด็กสองคนนั้นถึงยอม
เพราะเชื่อว่ามันคือองค์เทพเพราะตอนที่พ่อเข้าไปไม่ใช่เสียงพ่อ
แล้วบอกว่าถ้าเกิดไม่ยอมให้พ่อที่องค์เทพเข้าสิงทำแบบนั้นพ่อจะตาย
ก็เลยยอมให้พ่อกระทำชำราวจนจนตั้งคันไปหนึ่งคนนะฮะ
เพื่อประกอบสำนวนคดีแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอน
เมืองต้นในวีพ่อเลี้ยงถูกตั้งสองข้อหา
คือกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี

และอนาจารย์เด็กซึ่งอยู่ในความปกครอง
โดยนำตัวไปส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดนางรองที่บุรีรำแล้ว

แต่ว่าจะมีการเรียกแม่ของเด็กมาสอบปากคำว่าแม่รู้เห็นเป็นใจหรือเปล่า
พ่อแม่ทราบแต่ไม่ยอมเอาเรื่องเอาความอะไรสามีตัวเอง
ตอนนี้เด็กอยู่ในความดูแลของบ้านพระเด็กและครอบครัว
เพื่อดูแลฟื้นฟูจิตใจกันต่อไปทั้งสองคน

เด็กก็เห็นชอบ ไปในทางนั้นด้วย นะคะ อืมใช่ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่แล้ว